แม้ว่าจะมีเครื่องทุ่นแรงช่วยในการร้อยลูกปัด
ก็จะใช้วิธีการทำด้วยมือเน้นการใช้ความประณีตละเอียดอ่อน
ไม่ได้ใช้เครื่องจักรหรืออุปกรณ์ช่วยอื่นใด
ส่วนวัสดุที่สำคัญก็คือลูกปัดและเชือก
จะต้องคัดเลือกสีไล่สีขนาดให้ตรงกับลวดลายที่วางเอาไว้
และสัมพันธ์กับตำแหน่งของการร้อยลูกปัด
ว่าจะนำไปประดับส่วนใดของเครื่องแต่งกายโนราอีกด้วย